สุกแน่นอนพร้อมกับคำว่าเดือดมากด้วยนะคะ
เที่ยงแบบนี้ดิฉันเสิร์ฟเมนูเดือดปุดมาเลยนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของครอบครัวตลกชื่อดังพี่เท่งเถิดเทิงนั่นเองค่ะ
เมื่อภรรยาค่ะพี่มาลาเนี่ยค่ะมีการโพสต์ภาพลูกสาวลอยกระทงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพร้อมกับแคป ชั่นนะคะ ค่ะ
ส่งเงินไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เลี้ยงลูกเองได้ทำใจเถอะลูก

เสียงประมาณนี้ดิฉันคิดจินตนาการเองเสียงเขาอาจจะซอฟต์กว่านี้นะคะ
งานนี้ก็ทำเอาขาเมาส์นะฮะคิดไปแล้วย้อนไปตั้งแต่คราวที่นู้นมีโอ้โห คลิปหลุดใช่ไหม
เมนูพระกระโดดกำแพงอันนี้ก็มีเหมือนกันตลกกระโดดกำแพง
ยังไงล่ะไม่เคยกลับบ้านมาเคลียร์เหรอก็เลยกระพือหนักกว่าเดิมอีก
ทันทีที่เห็นแบบนี้ค่ะชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์แตกเป็นสองฝ่ายเหมือนกัน
ก็เห็นใจนะบอกว่าเออเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิง
ถ้าเกิดว่าสามีไปมีกงมีกิ๊กจริงเนี่ยก็คงเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ไม่น้อยนะฮะ
อีกทั้งก็บางส่วนติติงคุณมาลาค่ะบอกว่าก็คุณเองเนี่ยเอาเรื่องในบ้านมาประจาน
บางคนก็อ้างคำสัมภาษณ์บอกว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยเคยบอกเอาไว้นะว่า
เท่งทำงานมาได้เท่าไหร่ให้เมียเก็บเงินหมดเลย
แล้วจะมาอ้างว่าพี่เท่งไม่ส่งเสียลูกได้ยังไง
งานนี้เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะคะว่าจะออกหมู่หรือจะ
แต่บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้พี่เท่งและคุณมาลา
เคลียร์ลงตัวในเร็ววันแล้วกันนะคะ

น้องน้องพลอยเนี่ยลูกสาวพี่เท่งเนี่ยค่ะ
กับคุณมาลาเขาก็มีการไปโพสต์ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตบางส่วนนะ
บอกว่าเอาจริงคนนอกไม่รู้เรื่องราวของคนในครอบครัว
คุณพ่อก็มีการส่งเสียคุณแม่ก็มีการทำงานด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปพูดอะไรเสียหายพาดพิงถึงคุณแม่ของเธอมาก

แล้วชาวเน็ตก็เลยตอบกลับลูกของคุณเท่งไปอีกว่า

เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับให้ได้นะคะ
เอาเป็นว่าครอบครัวเขาให้เขาเคลียร์กันก่อน
ว่าตอนนี้อาจจะโพสต์ด้วยอารมณ์อารมณ์
ก็ว่ากันไปนะ แต่ก็อยากจะให้ไปคุยกันหันหน้าคุยกัน
ก็เนี่ยเนาะเพื่อลูกนั่นเองนะคะคุณผู้ชม